คุณผู้ชมคะกลายเป็นที่จับตามองขึ้นมาทันทีนะคะ
สำหรับคู่จิ้นอย่างเบลล่ารานีและหนุ่มเจมส์จิรายุ
เมื่อมีคนตาดีแอบเห็นว่าทั้งคู่ใส่นาฬิกาเหมือนกันยังไง
แล้วคือเรื่องนี้เนี่ยก็ร้อนไปถึงพี่ชายคนสนิทของสาวเบลล่า

ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นที่มาของการที่ทั้งคู่นั้น

งานนี้ต้องไปถามหนุ่มเวียดูค่ะ
หลังจากที่มีคนตาดีจับสังเกตความมุ้งมิ้งของคู่จิ้น

ว่านอกจากจะถ่ายภาพร่วมเฟรมกันแบบถี่ยิบแล้ว
ทั้งคู่ยังใส่นาฬิกาที่ข้อมือข้างซ้ายเหมือนกันอีกด้วย
นาฬิกาที่ตัวเองใส่อยู่นั้นมีคนให้มา
ไม่ได้ซื้อคู่กันอย่างแน่นอน
ล่าสุดถึงคิวพี่ชายคนสนิทของฝ่ายหญิง

กระแสข่าวดังกล่าวไม่ได้มีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของทั้งคู่
ที่ยังคงดีงามเหมือนเช่นที่ผ่านมา
ก่อนจะเผยว่าตัวเองและสาวเบลล่าก็ไม่เคยมีของใช้ที่เหมือนกัน

เฟสไทม์เห็นหน้ากันสักเท่าไหร่ค่ะ

ไม่คุย

ผมค่อนข้างแบบมีความคิดพอสมควร
ถามว่าเชื่อใจมันไม่ได้การเชื่อใจป่ะ
เออมันมันเป็นเรื่องส่วนตัวของแต่ละคน

ส่วนตัวพี่เวียร์เองกับน้องมีอะไรที่ใช้เหมือนกันบ้าง

โทรสายตรงถึงกันง่ายกว่า

ไทม์ก็ไม่มีเลยครับ

แหละจริงเขาบอกว่าถึงแม้ว่าจะห่างกัน
แต่ว่าความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม